จะบอกว่าในวงการบันเทิงเนี่ยพูดถึงผู้จัดการส่วนตัวกับดารา
บอกเลยนะว่าคู่นี้นะยังกับคู่ซี้เลย
ไปไหนไปกันค่ะสนิทกันจริง

ที่ต้องยกคู่นี้ขึ้นมาพูดเพราะว่าล่าสุดค่ะ
สาวใบเฟิร์นเนี่ยมาเมาส์วิรกรรมฮาของเธอ

อย่างทริปล่าสุดเนี่ยที่เจ้าตัวนั้นรวมแก๊งเพื่อน

ใช้เวลาดื่มดำกับบรรยากาศที่เกาหลีเนี่ย

เพราะไปแต่ละที่เนี่ยหลงทุกที่

ว่ามันเหมือนเป็นพรมลิขิตที่ต้องมาอยู่ดูแลกัน

แล้วก็ส่งผลบุญทำให้ทั้งคู่ได้มาเจอกันค่ะ
ทริปของโบเฟิร์นเป็นอะไรที่ไม่มีแพลนเลย
แค่ประเทศกับไฟล์บินเท่านั้นเองค่ะ

ไปเปลี่ยนบรรยากาศเปลี่ยนที่นอนพักผ่อนจริงอะค่ะ

พวกหนูหลงทางทุกห้านาที
เราไม่ได้แพลนว่าที่นี่เดินทางยังไง

แล้วก็ดูว่านั่งรถบัตรสายอะไร

คนละถนนถนนผิดไปห้ากลับมาห้าอะไรอย่างนี้
คือวันหนึ่งคือได้เที่ยวน้อยมาก

รู้จักกันมานานแล้วก็เห็นทั้งข้อดีข้อเสียกันมา
จนแบบผ่านอะไรกันมาเยอะมากแล้วเนาะ
แล้วก็มีการวันไหนวันไหนดีก็ชื่นชมกัน
วันไหนผิดพลาดอะไรก็ตักเตือนกัน

ไม่อยู่แน่ค่ะไปแน่

มันก็เหมือนขอแฟนแล้วได้ผู้จัดการแทนอะ

ไม่ได้บอกเพศแล้วได้มันมา

แล้วได้มันมาอย่างนี้ค่ะ คือเขาสนิทกันมากเขาเลยพูดอำกันแบบนี้นะคะ แต่ว่าเฟิร์นเขาก็เรียกน้องใบเฟิร์นเนี่ยเรียก
คุณเฟิร์นว่ายาย ชื่อซ้ำกันไง ยายเฟิร์น ก็น่ารักดีเขาเรียกอะไรน้ำ
พึ่งเรือเสือพึ่งป่านะอยู่ในวงการบันเทิง
นะคะก็ต้องพึ่งพาอาศัยกันไป ใช่อะ ขอบคุณมากๆ
นะคะสำหรับการติดตามรับชมบันเทิงไทยรัฐ แซ่บทุกสิ่งรู้จริง
ทุกเรื่องบันเทิง อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ จะได้ไม่พลาดทุกเรื่องบันเทิงทั่วฟ้าเมืองไทย
หรือจะติดตามผ่านทุกช่องทางออนไลน์ และชมสดได้ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ค่ะ